ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวเขยโหดที่ก่อเหตุ
ฆ่ายกครัวห้าศพครอบครัวของภรรยาที่อุตรดิษฐ์ได้แล้วนะครับ
โดยผู้ต้องหาสารภาพอ้างว่าทำไป
เพราะว่ากดดันหลังจากที่ครอบครัวภรรยาต่อว่า

วินาทีที่เจ้าหน้าที่บุกจับนายธีรพลปิ่นอมรหรือปุ๊
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดอุตรดิษฐ์
ก่อเหตุยิงภรรยาพ่อตาแม่ยาย
และญาติภรรยาเสียชีวิตห้าศพ
แกะรอยเส้นทางหลบหนีทำให้นายธีรพล

ในพื้นที่หมู่หกตำบลลำเลียงอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง

พร้อมยึดของกลางอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก

พร้อมสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
เงินสดติดตัวกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท

หลังก่อเหตุเขาได้นั่งรถเก๋งมาจากจังหวัดพิศนุโลก
โดยนั่งที่เบาะหลังและมีคนขับมาส่งในกรุงเทพมหานคร
เมื่อผ่านด่านตรวจจะเอียงตัวลง
ก่อนจะเดินทางต่อมายังจังหวัดระนอง
และแวะพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอกระบุรี
เช้าวันนี้ได้ว่าจ้างวัยรุ่นในพื้นที่ สี่พัน บาท
ให้พาไปส่งที่กระท่อมกลางป่า
เพื่อเตรียมตัวหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
พร้อมสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าห้าศพจริง
ส่วนปมเหตุเนื่องจากเครียดและกดดัน
หลังถูกครอบครัวภรรยาต่อว่าและขับไล่ออกจากบ้าน
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงควบคุมตัววัยรุ่นสี่คนที่ให้การสนับสนุน

จากนั้นได้คุมตัวผู้ต้องหาไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง

ส่งมอบตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.พญาแมนจังหวัดอุตรดิตถ์พื้นที่เกิดเหตุ
ด้านญาติของนางกัญญพัฒน์กิ่งแก้วภรรยานายปุ๊เล่าว่า
เมื่อนายปุ๊ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้
ได้ซื้อทรัพย์สินต่างให้พ่อตาและแม่ยาย
รวมทั้งปลูกบ้านหลังที่เข้าไปยิงพ่อตาและนางกัญญพัฒน์เสียชีวิต
นายปุ๊บบอกคนในชุมชนว่าเขาเล่นหุ้นและเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
จึงทำให้มีเงินรายได้หมุนเดือนละล้านกว่าบาท
ส่วนธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่นั้นคนที่รู้คือภรรยาของนายปุ๊เพียงคนเดียว
ขณะที่ปมการสังหารมั่นใจว่ามาจากการผิดหวังเรื่องความรัก
หลังนางกัญญพัฒน์ตีตัวออกห่างเพราะนายปุ๊เป็นคนขี้หึงอารมณ์ร้อน
จึงทำให้บันดาลโทสะและก่อเหตุสลดขึ้น มีส่วน แต่ทางทางหญิงนะอ้อมนะเคยบอกเลย อยากได้อะไรพี่เอาคืน
ไปให้หมดเลยอ้อมไม่ขออะไรสักบาท แม้กระทั่งทองที่ซื้อให้พ่อตาแม่ยายคืนให้ ในส่วนนี้นะ อ่า มันมีกระแสข่าวว่าตัวตัวปุ๊เนี่ยให้ทุกอย่าง ถูกต้องครับให้ทุกอย่าง แต่พอช่วงจังหวะที่ขอคืนเนี่ยเหมือนกับว่า อาจจะมีส่วนเพราะว่าอ้อมรู้รายละเอียดของเขาทั้งหมดเลย
อาจจะมีส่วนแต่ว่าที่เขามาพูดเขาไม่ได้พูดในเรื่องในค้ายาอะไรต่าง
เขาพูดในเรื่องหุ้น เขาเล่นหุ้นเราก็เป็นเจ้ามือหวย
สองประเด็นนี้ที่เขารวยมา แล้วเดือนหนึ่งเนี่ยเขาเงินเขาเข้าเยอะเป็นล้าน
ขณะที่คู่เขยของนายปุ๊เผยนาทีเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้
ว่านายปุ๊มาขอคืนดีนางกัญญาพัฒน์แต่เธอไม่ยอมยืนยันขอเลิกสถานเดียว
เขาเล่นหุ้นกับเป็นเจ้ามือหวยบอกแค่สองอย่าง
ใช่ใช่เขาบอกทั้งหมู่บ้านเลย จนกว่าตำรวจมาครับ น่าจะครึ่งชั่วโมงได้ เพราะเขามีลักษณะท่าที ใช่ใช่เพราะเขา ไปมาไปมาตลอด มันเหมือนขี่รถวนหาพวกผมด้วยอะไรด้วย
ส่วนปมเรื่องทรัพย์สินสมบัติที่ถูกนายปุ๊ทวงคืนนั้น
รับว่าก่อนหน้านี้ที่นางกัญญพัฒน์ทยอยคืนไปจนเกือบหมดแล้ว
รวมทั้งรถยนต์ทั้งแปดคันได้โอนซื้อคืนไปแล้ว
ส่วนเงิน ยี่สิบ ล้านที่มีข่าวว่านายปุ๊ได้มาฝากไว้กับครอบครัวกัญญพัฒน์นั้นไม่ทราบ
แต่เคยเห็นนายปุ๊เบิกเงินสดหลายแสนบาทมาเก็บไว้ที่บ้าน
โดยพรุ่งนี้ตำรวจสพพญาแมนจะควบคุมตัวเขยโหนรายนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของพ่อตาและแม่ยาย
จุดสังหารโหดทั้งสองจุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน